สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้วันศุกร์ที่สิบเก้ามีนาคมค่ะอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะ
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยลุ้นกันตุ้มต่อมแล้วแหละว่า
อืมมันก็ปลายปลายมีนาคมแล้วนะ
เดือนหน้าเมษายนเอ๊ะสงกรานปีนี้ทำอะไรได้บ้าง
เราจะวางแผนอะไรกันดีเพราะว่าสงการปีที่แล้วเป็นสงกรานที่เงียบที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาแล้ว
เพราะว่าห้ามทุกอย่างทำอะไรไม่ได้เลย
แต่ปีนี้เคาะแล้วนะคะ สบคเคาะเรียบร้อยแล้วนะคะ
สงกรานปีนี้ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้อะฟังไปพร้อมกันนะคะ
เก้าโมงครึ่งวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็เป็นประธานการประชุมสบคชุดใหญ่ โดยพูดถึงเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
นี่แหละนะคะว่าทิศทางมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะเริ่มควบคุมการระบาดในรายพื้นที่ได้เร็วแล้ว
แต่ยังขอใช้คำนี้ละกันนะ ขอ ต่อพรกฉุกเฉินไปอีก สอง เดือน
นี่เราตอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะ ปีที่แล้วเนาะ ต่อตอบต่อจนลืมแล้วเนาะ อะ ปีที่แล้วอะ เออลืมแล้ว
เขาบอกขออีกสองเดือนนะไปสิ้นสุดที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เพราะว่าไวรัสเอ่อ
ไม่ใช่วัคซีนก็เริ่มเข้ามาแล้วไม่แน่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมอาจจะจบสิ้นจริงๆแล้วก็ได้
สำหรับพรกรฉุกเฉินเนาะ เออและการต่อพรกฉุกเฉินมันก็มีผลสืบเนื่องมาจาก
เหลือแค่สิบวันจากสิบสี่วันแล้วนะคะ ส่วนเทศกาลสงกรานต์แบบ ค่ะ
สงกรานต์คือสัญลักษณ์ของสงกรานต์คืออะไรนะ สาด น้ำค่ะ สาดน้ำ ค่ะ
ห้ามสาดน้ำค่ะ ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็คือ ว่า ห้ามอย่างแรกเลยสาดน้ำ
หลายคนคือหัวใจห่อเหี่ยวไปเลยเนาะแล้วก็ห้ามประแป้งด้วยจริง
ประแป้งเนี่ยหลายพื้นที่เขาเริ่มกันมานานแล้วเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของแบบเหมือนไปแตะอ่างไปแบบจับไปอะไร
อย่างนี้ด้วยห้ามจัดคอนเสิร์ตนะคะเพราะว่ามันเป็นการรวมตัวกันเยอะเยอะ
ปาร์ตี้โฟมก็ห้ามเหมือนกันค่ะอ้าวแล้วแบบนี้ทำอะไรได้บ้างอะ
สงกราน New Normal ด้านขวาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ส่งน้ำพระทำไปเลยจ้ะเต็มที่นะจ๊ะกิจกรรมศาสนาไหว้พระสวด
เวียนเทียนอะไรแล้วแต่เลยจ้ะวิปัสนาก็ได้จ้ะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะ
อย่าไปใกล้กันอย่าไปรวมกลุ่ม ค่ะ เว้นระยะห่างด้วย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ทำได้จ้ะ
เต็มที่เหมือนกันเดินทางข้ามจังหวัดไปเลยไปได้แล้ว
อนุญาต ท่องเที่ยวไปเลยไปไหนก็ได้อนุญาต แต่มันก็เสี่ยงนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าพอออกไปปุ๊บคนก็จะเอานึกสภาพบางแสนอะ
ก็ต้องไปอยู่ใกล้กันอีกแหละ ก็เดี๋ยวลองดูก็ดูแลตัวเองเอางี้ดีกว่า
ดูแลตัวเองกันด้วยแล้วกันทุกคนเนาะเข้าใจว่าอัดอั้นกันมานานแต่ก็
พยายามที่จะให้ความร่วมมือกันดูแลตัวเองกันเราจะได้อยู่กันแบบสบาย
แบบนี้ไปได้เรื่อยเรื่อยโรคมันจะได้ไม่เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะส่วนวันนี้โอ้โหคุณผู้ชมข่าวดีนะคะ
นายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีวันนี้ดูผู้ว่าเดินออกมาแล้วนะ
แล้วก็เปิดใจกับสื่อเป็นครั้งแรก คือผู้ว่าเนี่ย ไล่ไทม์ไลน์ก่อนเลย ยี่สิบแปด ธันวาคมเนี่ย อยากฟัง
ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็อาการช่วงนั้นเนี่ยหลายคนจับตากันวันต่อวันเลยเพราะว่า
เดี๋ยวซุดบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างนอนหงายก็ไม่ได้ต้องนอนคว่ำ
เจาะคออีกอะไรอีกแต่วันนี้โอ้โหผู้ว่าบอกเลยนะคะว่า
ยังแปลกใจเหมือนกันว่าเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ไม่คิดเลยว่าจะกลับมาได้ขนาดนี้ฟังเสียงผู้ว่าเลยค่ะ
ที่เหมือนช่วงพอดีเอง จึง
สิ่งที่เป็นอยู่ในศิริราชพยาบาล
ก็คือนโยบายเรื่องทททหรือทำทันที

เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเสียชีวิตวันไหน

เพราะฉะนั้นการที่ผมผ่านมาได้
ในช่วงวิกฤต สี่สิบสอง วันที่ไม่รู้สึกตัวเนี่ย
มันเหมือนกับเป็นเส้นแบ่ง
เส้นขนานของความมีชีวิตอยู่กับความตายเนี่ย

ผู้ว่าบอกว่าไม่น่าเชื่อจริง
ไม่รู้สึกตัวอยู่สี่สิบสองวันจะรอดกลับมาได้อะ
โควิดสิบเก้ามันไม่เลือกที่รักมักที่ชังจริงนะ

ล่าสุดนะคะในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพท
ศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลก็บอกว่า
ผู้ว่าอย่าเพิ่งรีบโหมงานอย่าเพิ่งรีบลงพื้นที่นะ พักก่ นั่นสินั่น
ฟื้นฟูให้ร่างกายแข็งแรงอีกนิด
ใครอยากไปเยี่ยมผู้ว่าเยี่ยมได้นะคะ
แต่ย้ำเลยนะต้องใส่หน้ากากทุกคน

ไม่ใช่เพราะว่ากลัวว่าเชื้อผู้ว่าจะมาติดนะเพราะผู้ว่าหายแล้ว
กลัวว่าไม่รู้ว่าคุณมีโรคอะไรไปบ้างเดี๋ยวจะไปติดเชื้อซ้ำกับผู้ว่า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้ว่าร่างกายยังอ่อนแออยู่คือภูมิเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควร
มันมีโอกาสที่เขาจะเกิดโรคหรือว่าแทรกซ้อนหรืออะไรแบบนี้ได้
เพราะฉะนั้นไปเยี่ยมได้ให้กำลังใจได้อยู่ห่างสวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ
ค่ะและท่านผู้ว่าเองนะคะแหมฟังสิ่งที่ท่านผู้ว่าบอกไปว่า
ต้องทำทันทีกลัวท่านผู้ว่ากลับไปทำทันทีอีกค่ะ